มาดูในคลัสเตอร์ของกลุ่มคนในวงการบันเทิงกันหน่อยนะฮะ
อย่างครอบครัวของคุณอุ้มลักษณะก็ติดไปทั้งครอบครัว
ล่าสุดน้องไทก้าตอนแรกเหมือนจะไม่ติด
ล่าสุดก็ติดด้วยเหมือนกันนะฮะพาตัวไปรักษาเป็นที่เรียบร้อย
ไปดูที่เรื่องของคุณอุ้มลักษณะกันก่อน
คุณผู้ชมล่าสุดมีการโพสต์อินสตราแกรมช่วงบ่ายของเมื่อวาน
บอกว่าตัวเธอเองสามีแล้วก็น้องนิสนี่
วัยสองขวบติดโควิดสิบเก้ากันทั้งครอบครัว
เธอก็บอกว่าสิ่งที่เธอกลัวที่สุดก็เกิดขึ้นแล้ว
พร้อมกับชี้แจงไทม์ไลน์ที่เกิดขึ้นด้วยว่า

แล้วก็เดินทางไปตรวจโควิดครั้งแรก

ก็เดินทางกลับไปกักตัวที่เชียงใหม่ที่บ้านของเขาเอง
จนสิบสามเมษายนเริ่มมีอาการไข้
เมษายนก็เลยไปตรวจรอบสองรอบแรกไม่เจอ
รอบสองกลับปรากฏว่าผลเป็นบวกครับติดโควิดสิบเก้าทั้งบ้านครับ
ตอนนี้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
ส่วนน้องการ์ตูนน้องการ์ตูนนี่เป็นลูกของสามีที่ติดมานะฮะ
กับพี่เลี้ยงก็ยังกักตัวอยู่เพราะว่าผลเป็นลบ
ต่อมาช่วงค่ำของเมื่อวาน
คู่กันกับลูกชายวัยสองขวบบอกว่า
สิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดน้องไทก้าติดโควิดสิบเก้า
ตอนนี้กำลังเดินทางไปรักษาตัวกับแม่ที่โรงพยาบาล
ก็คือไปอยู่กับคุณนิวเคลียร์นะฮะ
เป็นวันที่เก้าแล้วแต่ว่าต้องเพิ่มวันกักตัวอีกสิบสี่วันเพิ่มเติมไป
รวมกลุ่มก้อนในวันเกิดของคุณอุ้มลักษณะนะ
ที่เกิดขึ้นวันที่หกเมษายนทั้งสองครอบครัว
ติดโควิดไปแล้วทั้งหมดหกคน
บอกว่ารูเมดมาแล้วอย่างน้อยเรื่องดีก็คือเราได้อยู่ด้วยกัน
เราจะสู้กับไอ้โรคบ้านี้ด้วยกันนะลูก
ขอบคุณทุกกำลังใจทุกความช่วยเหลือทุกข้อความของทุกคนมีความหมายต่อพวกเรา
ส่วนน้องไทก้าตอนนี้ยังไม่มีอาการอะไรเลย
แม่ลูกเขาก็รักษาตัวด้วยกันนะฮะ
ส่วนครอบครัวของคุณเวย์ไทเทเนียมครับ

คุณนานามีการบันทึกเรื่องราวเอาไว้
วินาทีแรกที่สามีรู้ว่าติดและต้องขับรถไปโรงพยาบาลคนเดียว
คุณผู้ชมดูคลิปนี้ลูกฝาแฝดชายหญิง
เดินทางออกไปหาพ่อแล้วดูคุณพ่อขับรถออกไป
เขาบอกว่ามันเป็นคลิปที่บีบหัวใจคนเป็นแม่เหลือเกิน
ไปดูคลิปนี้ฮะ Daddy. Daddy. Okay, take care of mommy.
ลูกสาวร้องไห้เลยลูกชายก็ทำหน้าเศร้าหน่อย
เขาบอกว่าตอนแรกลูกรู้ว่าแดดดี้จะได้กลับบ้าน
วันเสาร์เพิ่งมารู้ทีหลังว่าต้องอยู่อีกเจ็ดวัน
ก็เลยเนี่ยฮะมันก็เศร้าก็เลยโพสต์คลิปนี้
ตอนแรกที่เดินทางไปโรงพยาบาล
ทั้งสงสารทั้งเอ็นดูขอให้พวกเราผ่านมันไปได้
ขณะที่คุณเวย์เองก็อยู่ที่โรงพยาบาลก็มีการถ่ายคลิปรีวิวความเป็นอยู่ในการรักษาโรคโควิด
พร้อมกับบ่นคิดถึงลูกกับภรรยา นะ ฮะก็แต่งตัวแบบนี้ นะฮะนี่ให้มันดูมีอะไรขึ้นมาหน่อย Yeah, my exercising.
การรักษาตัวเป็นวันที่แปดคุณเวย์ก็บอกว่าไม่ได้เจ็บปวดอะไรครับ
เอ็กซาเรย์พบเชื้ออยู่ในปอดอยู่แต่ว่าหยุดกระจายแล้วนะฮะ
ต้องรักษาตัวเพิ่มอีกเจ็ดวันจากเดิมจะออกจากโรงพยาบาลวันพรุ่งนี้
ก็ขยับไปเป็น ยี่สิบสี่ เมษายนนะครับนี่ก็ลงคลิปร้องเพลงแบบนี้
ส่วนอาการของนครชวนชื่นครับลูกสาวโพสต์ว่าผลออกมาพบจุดที่ปอดหนึ่งจุด
ไม่แน่ใจเหมือนกันนะพี่บุ๊คปุ้ยว่าเป็นของเก่าที่พ่อเขาเคยป่วยเป็นโรคปอดอักเสบหรือเปล่า
แต่มันพบล่าสุดออกมาซึ่งหมอก็เอ็กซาเรย์ดูอีกครั้ง
ส่วนอาการล่าสุดนครยังปกตินะฮะก็ไม่ได้มีไข้นะฮะ
ก็ใช้ชีวิตในห้องพักด้วยการดูทีวีบ่นบ้างอาหารไม่ถูกปากนะฮะ
ตอนนี้ก็เล่นเฟสไทม์เป็นแล้วก็ทำให้ลูกหลานได้เห็นหน้าบ้าง
ก็ไปตามไปหาคุณบอลก็คลายเหงาได้บ้างแหละ
นอนอยู่บนเตียงกับเฟสไทม์คุยกับพงกับเพื่อนกันไปครับ
ขณะที่โควิดสิบเก้าลามไปถึงวัดเทพศิรินทราวาส
มีพระพี่เลี้ยงหนึ่งรูปแล้วก็พระบวชใหม่หนึ่งรูปติดโควิดสิบเก้าไป
ตอนนี้ก็ส่งตัวไปยังโรงพยาบาลแล้ว
ทางวัดไม่ได้ชี้แจงว่าติดมาจากที่ไหนอย่างไร
แต่ว่าโซเชียลก็บอกว่าพระบวชใหม่เนี่ยติดจากการไปเที่ยวผับที่ทองหล่อก่อนที่จะไปบวชนะฮะ

ทางวัดก็เลยต้องทำความสะอาดวัดกันยกใหญ่
ทำให้สำนักพุทธเองก็ต้องเข้มงวดว่าพระบวชใหม่ทุกคน
หลังจากนี้ไปทุกรูปเลยต้องมีผลตรวจโควิดสิบเก้าด้วย
ถึงจะให้บวชได้นะครับ
อันนี้ก็เป็นภาพรวมของคนในวงการบันเทิง
แล้วก็โควิดที่ติดเพิ่มเติมขึ้นมา

พอครั้งที่สองเป็นบวกไง ใช่ฮะใช่
ไม่รู้ต้องกดกี่ครั้งถึงจะมั่นใจได้